ก็เป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งนะครับอากิระนิชิโนนี่โปรไฟล์ดีมาก
ก็แสดงความเห็นว่าทีมชาติไทยทำผลงานได้ดีนะคะก็ไม่ไม่แพ้ใครเลยในการแข่งขัน
ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือก
ผลงานชนะสองนัดแล้วก็เสมอหนึ่งนัดเก็บได้เจ็ดคะแนน
ภายใต้การคุมทีมของอาเกระนิชิโน
ซึ่งเนื้อหาก็ระบุประมาณว่า
ทีมชาติไทยภายใต้การคุมทีมของกุญสือคนใหม่อย่างอากิรานิชิโน
ฟอร์มดีจนน่าทึ่งในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียนะคะ
ซึ่งการที่ชนะสองเสมอหนึ่งนับเป็นผลงานอันน่าประหลาดใจ
ทำให้ช้างศึกขยับขึ้นสู่กลุ่มหัวตารางนะคะ
และระหว่างทางแม้ว่าจะเสมอกับเวียดนามแบบไร้สกอร์ในนัดประเดิมสนาม
แต่ว่าสุดท้ายก็ฮึดกลับมาชนะอินโดนีเซียแบบมีสไตล์สามประตูต่อศูนย์ครับ
หลังจากนั้นก็ยังชนะสหรัฐอาหรับเอมิเรตในบ้าน สอง ประตูต่อหนึ่ง
อีกทั้งมีนักเตะดาวรุ่งที่น่าจับตามองหลายคน
ไม่ว่าจะเป็นสุภโชคสารชาติ แล้วก็เอกนิษฐ์ปัญญา
ที่มีส่วนสำคัญกับความสำเร็จในสามเกมแรกค่ะ ครับ
และรางวัลตอบแทนสำหรับผลงานอันยอดเยี่ยมของพวกเขา

สู่อันดับที่ หนึ่งร้อยเก้า ในการจัดอันดับโลกเดือนตุลาคม
กลายเป็นชาติในเอเชียที่มีการขยับอันดับ

ทำให้ทีมชาติไทยมีอันดับดีขึ้นเรื่อยนับตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เป็นต้นมา

ก่อนจะเคยตกมาอยู่อันดับถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ของโลก

แต่ขณะนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีนะครับ
ไทยจะขยับอันดับขึ้นมาอยู่ในจุดเดิมอีกครั้งหนึ่ง

กำชับสามนักเตะที่มีใบเหลืองติดตัวอยู่
ให้เล่นอย่างระมัดระวังในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
ผู้เล่นที่โดนฆ่าโทษใบเหลืองอยู่
มีโดยีแมงนะคะประการหลังหมายเลขสอง
เหงียนจองหว่างนะคะกองกลางตัวตัดเกมหมายเลขแปด
ก็จะหมดสิทธิ์ลงสนามในเกมที่จะเจอกับทีมชาติไทย

ก็เลยบอกว่าสามผู้เล่นนี้ต้องระมัดระวังให้ได้
เพราะว่าถ้าเกิดว่า ได้รับโทษแบนจริง
มันจะส่งผลระยะยาวกับทีมชาติไทยค่ะ
มาดูความเคลื่อนไหวของสองนักเตะไทยในเจลีก
เจอกันวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ

เป็นนักเตะไทยคนที่สองที่ลงสนามในศึกเจลีกครบ ห้าสิบ เกม
หากได้ลงสนามช่วยทีมนะครับในเกมที่จะเปิดบ้าน
ก่อนหน้านี้ชนะทิพย์นะครับเป็นผู้เล่นไทยคนแรก
ลงสนามครบ ห้าสิบ เกมในเจลีกเมื่อปีที่แล้ว
ก่อนที่ปัจจุบันนะครับจะลงเล่นไปแล้วกว่า เจ็ดสิบ นัด

ทั้งคู่จะเดินทางกลับมาสมทบกับทีมชาติไทย
ในเกมที่จะบุกไปเยือนมาเลเซียกับเวียดนาม
วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับ
ซึ่งมาเลเซียนะคะมีคิวที่จะเจอกับทีมชาติไทย

ก่อนที่จะอุ่นเครื่องกับทาจิกิสถานนะคะ
ก็จะแข่งขันในวันพรุ่งนี้ที่บุกิจจาริวตอนทุ่มสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทย
โดยเฮสโค้ชของมาเลเซียนะคะตันเชงโฮ
ก็เตรียมที่จะจำลองเกมลงสนามเจอกับทีมชาติไทย

ขณะเดียวกันก็บอกว่าจะพยายามเซฟตัวผู้เล่น
เพื่อให้มีสภาพความพร้อมที่สุดก่อนที่จะเจอกับช้างศึกไทยด้วยค่ะ
ย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยนะครับ
ในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่มจี

ที่ สี่ บุกไปเยือนมาเลเซียที่บูกิจจาริววันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบนาที
คิกออฟ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ
ส่วนเกมนัดที่ ห้า วันอังคารที่ สิบเก้า พฤศจิกายน
จะถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาที
ส่วนเกมจะเริ่มเวลาสองทุ่ม
ทั้งสองนัดนะครับนอกเหนือจากหน้าจอไทยรัฐทีวีแล้ว